เมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมมีคนแจ้งว่าไปเจอร่างของผู้หญิงคนหนึ่งอายุหกสิบเอ็ดปีเขาเรียกกันป้าสมเพียร
ป้าสมเพียรในคนในระแวกนั้นเขาจะรู้กันว่าโอ้โหป้าเนี่ยดื่มประจำ
เมาทุกวันเดินไปตามร้านค้าขอเหล้าหน่อยขอเหล้าป้ากินหน่อย อ๋อเหรอ
บางร้านก็รินเหล้าให้ป้ากิน จนหายไปเลยสามวันอะ ค่ะ
ดูตามที่ร้านก็ไม่มีนะป้าก็ไม่มานะไม่รู้หายไปไหนครับ
กระทั่งมีคนมาพบว่าเธอเสียชีวิตครับป้าสมเพียรชื่อจริงคือนางสมเพียรปทารำ
อายุหกสิบเอ็ดปีก็นอนเสียชีวิตลอยอยู่ในสระน้ำบ้านประหลัดชุมแสงหมู่สิบสาม
ก็มีการประสานกู้ภัยนำร่างขึ้นมาจากน้ำครับ
ไม่มีร่องรอยหรือว่าบาดแผลจากการถูกทำร้ายแต่อย่างใด
คาดว่าป้าสมเพียรเสียชีวิตมาประมาณสามวัน
นับจากวันที่เจอก็คือเมื่อวานนี้ครับ
คนที่พบศพป้าสมเพียรเป็นคนแรกชื่อว่าคุณชิด
คุณชินเล่าให้ฟังตอนนั้นผมเอาขยะมาทิ้งแถวนี้
มองไปมองมามองหาต้นทางของกลิ่นเนี่ย
ก็มาเจอกับร่างของป้าสมเพียรลอยน้ำอยู่ครับ

ตัวคุณชิดเขายอมรับนะโอ้ยผมไม่กลัวหรอกเรื่องแบบนี้
แต่มารอบนี้โอ้ยขนลุกเลยอะ
ต่อมาครับผู้ใหญ่บ้านแล้วก็เป็นญาติของป้าสมเพียรก็คือผู้ใหญ่ประยุทธ์
ผู้ใหญ่บ้านประยุทธ์เนี่ยบอกอ๋อป้าสมเพียรแกอยู่คนเดียวแต่ชอบดื่มเหล้า
เห็นแกนะชอบเดินไปเรื่อยตามหมู่บ้านหาเหล้ากินตามร้านค้า
ชาวบ้านรู้จักกันดีอยู่แล้วบางครั้งก็มีคนเอาเหล้าให้ป้าสมเพียรแกกิน
คือลักษณะป้าแกเมาตลอดทั้งวันแหละทีนี้สามวันก่อนไม่เห็นป้าสมเพียรอยู่บ้าน
ก็เลยออกตามหาไปถามร้านค้าเห็นป้าสมเพียรไหมเห็นป้าสมเพียรไหม
ไม่มีใครเห็นเลยครับ จนกระทั่งมีคนมาพบร่างป้าสมเพียรนี่แหละ
แต่คุณผู้ชม หลังจากที่ป้าสมเพียรแกหายตัวไปสองวันเนี่ย
หายตัวไปวันที่สองเนี่ยนะ ผู้ใหญ่ประยุทธ์แกบอกแกได้ยินเหมือนเสียงป้าสมเพียร
มายืนบ่นพึ่มพำพึ่มพำหน้าบ้านกลางดึกอะ
ตนก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรก็คิดว่าอ๋อก็คงป้าสมเพียรแหละ
จนมารู้ข่าวว่าอ้าวป้าสมเพียรเสียชีวิตไปแล้วนี่
เขาขนลุกเลยครับนี่คือผู้ใหญ่ประยุทธ์ครับ
ประมาณสี่ทุ่มแล้ว เห็นได้ยินเสียง แกพูด อยู่ประมาณ ประมาณห้านาที พูดหน้าบ้านแกก็บ่นคุยคนเดียวนะ แกพูดว่าไง เดี๋ยวอาจจะต้องรอผลชันสูตรนะครับว่าป้าสมเพียรแกเสียชีวิตจากอะไรยังไงก็ตามเนี่ย